ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเป็นข่าวดังเป็นข่าวใหญ่เลย
การเสียชีวิตของในพลคนดังพลตำรวจโทปัญญาปิ่นสุข
ที่ตอนแรกอะคิดว่าเป็นการฆ่าตัวตายแต่สุดท้ายภรรยาก็รับสารภาพกับตำรวจนะคะ
ว่าเป็นคนลั่นไก่ยิงสามีจนเสียชีวิต
ความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยคือล่าสุดเนี่ยทางตำรวจให้ประกันตัวภรรยานะคะ
แล้วลูกสาวบอกว่าเดี๋ยวจะเอาคุณแม่ไปดูแล
เพราะว่าตอนนี้แม่ก็ยังเศร้าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม่ก็ยังร้องห่มร้องไห้อยู่นะคะ
วานตำรวจเค้นสอบทั้งวันนะ
จนกระทั่งประมาณทุ่มถึงยอมรับสาภาพ

เพราะว่าตอนแรกที่ตำรวจเข้าไปเจอศพเนี่ย
ภรรยาก็นั่งกอดศพอยู่ร้องไห้อยู่
แล้วก็บอกว่าสามียิงตัวตาย
เรื่องการเสียชีวิตของพลตำรวจโทปัญญาปิ่นสุข
ผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เกิดขึ้นที่บ้านพักที่ซอยบรมราชชนนานีเจ็ดสิบเมื่อวานนี้
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่คุมตัวภรรยาก็คือ
พันธุ์ตำรวจตรีหญิงพรประพาปิ่นสุขอายุหกสิบเจ็ดปี
ไปแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วเจ้าหน้าที่ก็อนุญาตให้ประกันตัวค่ะ

เหตุผลที่ให้ประกันตัวได้เนี่ยก็เนื่องจากมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
แล้วก็ไม่พบว่ามีพฤติการการหลบหนี
และอีกอย่างหนึ่งคือทางภรรยาก็ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือเข้าหลักเกณฑ์

ใช่ค่ะคือเธอยอมรับแบบนี้นะฮะยอมรับเป็นผู้ใช้อาวุธปืน
ก่อเหตุยิงสามีตนเองจริงแต่ไม่ยอมเปิดเผยสาเหตุที่แท้จริง
ตำรวจบอกเนื่องจากยังไม่พร้อมจะให้การกับทางตำรวจ
ก็แจ้งข้อหาแล้วแต่ประกันตัวแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะฮะ ใช่ค่ะ
ส่วนทางด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะพลตำรวจโททิติแสงสว่าง
ซึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นของพลตำรวจโทปัญญาเลยค่ะรุ่นสี่สิบเรียนมาด้วยกัน
แล้วเมื่อวานนี้ก็ไปตรวจในจุดที่เกิดเหตุด้วยตัวเองเลยนะคะ
ก็ยังบอกกับนักข่าวอยู่เลยว่าพลตำรวจโทปัญญาเนี่ยนะถือเป็นเพื่อนที่ดีเลย
ขยันทำงานเคยทำคดีสำคัญสำคัญเนี่ยหลายคดีทั้งเรื่องของคดีเสือดำด้วย

คือเป็นหนึ่งในคณะทำงานที่จะบินไปสัมภาษณ์คุณดิวอริสราที่ไต้หวันด้วยนะคะ
ทีนี้สาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เกิดจากปัญหาครอบครัว
แต่หลังจากเกิดเหตุเนี่ยทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ยังไม่ได้คุยกับภรรยาของพลตำรวจโทปัญญานะ
เพราะว่าก็ยังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

หลังจากที่พนักงานสอบสวนได้ให้ประกันตัว
ภรรยาของพลตำรวจโทปัญญาแล้วเนี่ย
หลังจากนี้เนี่ยก็จะไปอยู่กับลูกสาว

เพราะว่าแม่ยังทำใจไม่ได้ยังกังวลอยู่
ถ้าเกิดว่าจะต้องกลับเข้าไปที่บ้านหลังเดิม
แล้วกลัวว่าจะไม่มีใครดูแลด้วย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะก็เหมือนกับสามีภรรยา
อยู่ที่บ้านหลังที่เกิดเหตุก็อยู่กันสองคนนะคะ ใช่ครับ
แล้ววันนี้นะคะนักข่าวก็ลงพื้นที่
ได้คุยกับเพื่อนบ้านของพลตำรวจโทปัญญา
คุยกับคุณชัยรัฐชาวลิศพิเชษค่ะ
คุณชัยรัฐเป็นคนที่เข้าไปช่วยเหลือพลตำรวจโทปัญญาตอนที่เกิดเหตุนะ
เป็นหนึ่งในสี่ของคนที่ไปอุ้มร่างของพลตำรวจตรีปัญญาเนี่ย
ลงมาจากชั้นสองมาอยู่หน้าบ้าน
ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุตอนนั้นกำลังขับรถกลับเข้าบ้าน
แล้วระหว่างทางมีคนงานเรียกบอกว่ามาช่วยหน่อย

พอไปถึงเนี่ยเจอร่างพลตำรวจโทปัญญาค่ะ
โดนยิงอยู่บนชั้นสองอุ้มร่างลงมาข้างล่าง
รีบนำส่งโรงพยาบาลแต่ก็ไม่ทันนะคะ

ว่ามีปืนตกอยู่ในจุดที่เกิดเหตุไหม
เขาบอกว่าตอนนั้นไม่รู้แหละรู้แต่ว่าต้องช่วยลงมาให้ได้นะ
ช่วยลงมาทำไมจะเอาขึ้นรถเพื่อจะไปส่งโรงพยาบาล
ใช่แล้วเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะพอเอาร่างลงมา

คือมีเพื่อนบ้านมาทักเพื่อนบ้านอีกคนนะคุณนะ
เดินมาทักบอกเขาตายแล้วหรือเปล่า
ถ้าตายแล้วอย่าย้ายร่างเขา

ก็นี่ไงต้องรอให้ตำรวจมาตรวจสอบมาชนะสูตรก่อน

ทีนี้ก็เลยถามอีกค่ะว่าอยู่บ้านใกล้กันเคยได้ยินไหม

คือสามีภรรยาคู่นี้เป็นคนที่น่ารักมากชอบทำบุญด้วย
แล้วก็ไม่เคยเห็นทะเลาะกันมาหลายปีแล้ว

ว่าสามีภรรยาคู่นี้จะมีปัญหากับใครค่ะ
ใช่ครับผมว่าอาจจะนานแล้วเคยได้ยินเสียงครั้งหนึ่ง

ผมจะนอนอยู่ห้องด้านในไม่ได้นอนห้องด้านนี้ไง

นานแล้วนี่เป็นเดือนเลยไหมคะหรือเป็นปี
สองสามปีที่แล้วตั้งนานแล้วหลายปีแล้ว

แต่ว่าหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้สังเกตไง
เพราะว่าท่านส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยไม่

แล้วก็มีอะไรก็ช่วยช่วยให้ของกินให้อะไรแบบนี้
นี่นะให้ขนมแม่ผมก็นั่งอย่างนี้
เขาก็มาทักทายแม่แล้วก็ให้ขนมแม่
เนี่ยค่ะเพื่อนบ้านก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวนะ
บอกว่าสามีภรรยาคู่นี้น่ารักใจดี

บ้านหลังนี้ค่ะวันนี้ที่นักข่าวไปตรวจสอบ
นะหน้าบ้านประตูรั้วปิดแต่ว่าก็ยังมีแม่บ้านมาทำงาน

ซึ่งก็เป็นบ้านขนาดใหญ่ในพื้นที่ร้อยตารางวา
ทางแม่บ้านเองก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับนักข่าว
แต่ทีนี้คุณผู้ชมร่างของพลตำรวจโทปัญญาเนี่ย
ถูกส่งที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
เดี๋ยวรอครอบครัวติดต่อเพื่อที่จะรับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
ส่วนอดีตตำรวจที่เคยร่วมงานกับพลตำรวจโทปัญญาเนี่ย
ก็บอกเลยว่าเหตุการณ์นี้ช็อกมากตกใจมาก
เพราะว่าท่านถือว่าเป็นคนที่รักลูกน้อง
ท่านเป็นตำรวจที่ซื่อสัตว์เคยทำคดีสำคัญสำคัญเยอะ
แล้วภรรยาเนี่ยคือเขาก็บอกนะ
บอกเคยเห็นทั้งสองคนออกงานร่วมกันประจำเลย
ไม่คิดไงว่าจะมีปัญหาทะเลาะกัน
ส่วนประเด็นเรื่องชู้สาวอันนี้ก็ถามเหมือนกันนะคะ
คือทางอดีตตำรวจบอกนะบอกว่าไม่มีนะ
เท่าที่รู้จักท่านมาเนี่ยค่ะคือบอกว่าน่าจะมาจากปัญหาเรื่องครอบครัวมากกว่า
แล้วโดยส่วนตัวเนี่ยหลังจากที่เกษียณแล้วเนี่ย
ก็ไม่ได้เคยเจอพลตำรวจโทปัญญามาหกปี
แต่ก็ยังทักทายกันยังคุยกันผ่านทางไลน์ตลอด

ด้านของโฆษกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนนะฮะสอทเนี่ยนะฮะ
พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ ซึ่งจริงก็คุมคดีมาเก๊าแปดแปดแปดใช่ไหม
แล้วก็จริงต้องมีพลตำรวจโทปัญญาท่านอยู่ด้วยนะครับ
ก็บอกแบบนี้บอกว่าพลตำรวจโทปัญญาเนี่ยนะฮะ
เรื่องนี้คดีนี้ทางสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะ
ก็รับทราบเรียบร้อยแล้ว
ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับความเครียดหรือว่าความกดดันจากการทำงานนะ

เพราะไม่ได้มีการเร่งรัดในการสอบสวน
ซึ่งที่ผ่านมาพลตำรวจโทปัญญาก็ทำงานอย่างเต็มที่
และสุดความสามารถเหมือนกันนะครับ
ตำรวจในชุดขี้คายคดีนี้นะฮะบอกว่า
สาเหตุที่ภรรยาของพลตำรวจโทปัญญายิง
ยิงเพราะปัญหาความเครียดภายในครอบครัวที่ สะสมมานาน ใช่
แต่ยังไม่ระบุสาเหตุที่แท้จริงนะฮะ